คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูภาพที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เป็นภาพของคุณหมอท่านหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ
อายุห้าสิบเก้าปีแล้วแต่ภาพที่โพสต์มาทำให้หลายคน
ว้าวโอ้โหก็คือภาพที่ท่านอุ้มอุ้มทารก ครับ
เป็นทารกเพศชายและข้อความเขียนแบบนี้นะคะ
บอกว่าลูกชายเป็นบุตรคนที่ยี่สิบห้าของภรรยาคนที่สาม
ใครยังมีลูกน้อยให้รีบมีใครยังไม่มี
ใครยังไม่แต่งงานให้รีบแต่งงานมีลูก
จะได้ช่วยกันขอดูอาให้ท่าน แค่ฟังว่ายี่สิบห้านี่ว้าวแล้วนะ ว้าวแล้วนะ
แต่เขาตั้งเป้าว่ามากกว่านี้ใช่ไหม มากกว่านี้อ่าทีนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
แต่ทีนี้ชาวเน็ตไปดูคอมเมนต์หน่อยชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็น
แต่ส่วนมากก็คือแสดงความยินดีแหละนะคะแต่เขาก็มีบางคน
ต้องรีบออกมาบอกเลยรายละเอียดบอกว่าอย่าดราม่ากันนะ
เรื่องที่มีลูกเยอะแล้วก็มีภรรยาหลายคนบอกว่าหมอแวร์เนี่ย
นับถือศาสนาอิสลามสามารถมีภรรยาได้สี่คน
แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องให้ความรักความยุติธรรมความอบอุ่น
ความเท่าเทียมซึ่งหมอแวร์สามารถทำได้ดี
ไม่ขาดตกบกพร่อง แล้วก็มีข้อมูลของคุณหมอแวร์นะคะ
คุณหมอแวร์ในชื่อจริงชื่อนายแพทย์แวร์มาฮาดีแวดาโอ
เคยเป็นสอสอจังหวัดนราธิวาสเป็นวุฒิสมาชิก
และเป็นรองหัวหน้าพักเพื่อแผ่นดินด้วย ข้อ ครับ
มูลของคุณหมอเพิ่มเติมแบบนี้เอาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ
คุณหมอมีภรรยาสี่คนปฏิบัติตามหลักศาสนาทุกประการ
ภรรยาคนแรกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแต่มีลูกด้วยกันสามคนค่ะ
ภรรยาคนที่สองมีลูกสิบเอ็ดคน
ส่วนคนที่สามมีลูกแปดคนและคนที่สี่มีลูกด้วยกันสามคน
ลูกทั้งหมดรวมกันยี่สิบห้าคน
ลูกชายสิบสองลูกสาวสิบสามคนโตสุดอายุสามสิบสามค่ะ
ส่วนคนเล็กสุดคนที่ยี่สิบห้าก็คือที่อยู่ในอ้อมอกคุณหมอค่ะ
อายุสองวันสำหรับคุณหมอ
คุณหมอก็บอกว่าลูกเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต

ตอนนี้นะลูกเรียนจบหมอและกำลังเรียนหมอเจ็ดคน
รวมแล้วมีลูกเขยมีลูกสะพ้ายเจ็ดคนหลานเจ็ดคน
ใกล้คลอดอีกหนึ่งคนเป็นครอบครัวใหญ่มากอะค่ะ
ผมว่าเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะเฉียดร้อยอะ
ผู้สื่อข่าวโทรไปหาคุณหมอแวร์ค่ะ

คุณหมอทำไมแข็งแรงมีเทคนิคอะไร
คุณหมอบอกว่าไม่ได้มีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษ
อย่าไปเครียดไม่สูบไม่ดื่มออกกำลังกาย
พักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารมีประโยชน์
และที่คุณหมอทานบ่อยคือน้ำผึ้งข้าวยำ

อกจากนี้จัดสรรเวลาดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่
ให้ภรรยาเป็นแม่บ้านอย่างเดียว

เพราะคุณหมอเชื่อว่าแม่เป็นครูคนแรกของลูก
และเป็นพยาบาลที่ดีที่สุดของลูก
ส่วนจะตั้งเป้ามีภรรยาและลูกเพิ่มอีกหรือเปล่า

แล้วก็บอกว่าถ้าแข็งแรงยังเลี้ยงดูลูกได้
อีกทั้งสมาชิกในครอบครัวเห็นด้วยก็ฝันแล้วค่ะ
ฝันว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะมีสักสามสิบหกคน
ชายหญิงให้เท่ากันเลยฝั่งละสิบแปด
แต่ว่าถ้าจะมีลูกสามสิบหกคนจริง
ก็ต้องมีภรรยาเพิ่มอีกหนึ่งคน
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้คิดจะหา
ขอพักไว้ก่อนค่ะคุณหมอว่าค่ะ
เห็นโพสต์รูปลูกคนที่ยี่สิบห้าแล้ว
โอ้โหสร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเลยอะค่ะ
แต่นับถือคุณหมอเลี้ยงลูกมาเป็นหมอเจ็ดคนด้วย
เก่งกลางพัฒนาเป็นคนดีได้อันนี้สำคัญมากเลย

เก่งมากและเป็นคนไม่ดีมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร